ตอนแรกน้องก็คลอดออกมาปกติค่ะ ไม่ตัวเหลืองไม่อะไรเลยน้ำหนัก สามพันยี่สิบ กรัม กลับบ้านพร้อมแม่
แล้วพอทีนี้เลี้ยงได้ประมาณยี่สิบเจ็ดวัน หนูอะไปตัดเล็บให้น้องแล้วทีเนี้ย ไปตัดโดนเนื้อน้อง
เลือดไหลไม่หยุดตัดตั้งแต่บ่ายโมง สองทุ่มก็ยังไม่หยุด

ใช่
ใช่ค่ะ เป็นหนึ่งในล้านคนคุณหมอบอกจะพบได้ ไม่ได้เจอมาประมาณสิบกว่าปีแล้ว แล้วมาเจออีก
คือบอกว่าแม่ต้องเลี้ยงน้องตลอดชีวิต ต้องคอยช่วยเหลือเขาคือต้องคอย
กายภาพบำบัดไม่ให้แขนขาเขาติด คือชุดนักเรียนน้องไม่มีโอกาสได้ใส่
ไหลซึมออกตลอดเวลาเลยค่ะ ซึมซึมซึมตามร่องแผลที่เป็นรอย

มา หนูก็เลยพาไปหาหมอโรงพยาบาลเอกชนนะคะ
กลับบ้านมาเป็นคืนนั้นเลยค่ะ ประมาณสองทุ่มน้องไม่กินนม
แล้วก็ อ้วกหนึ่งครั้งแต่อ้วก ปนเลือดหน่อยนึงหน่อยนึงประมาณจุดนึงอะค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
หนูก็ไปโรงพยาบาลเอกชนใกล้บ้าน พอ ทีนี้รักษาก็น้องก็หลับตอนนั้น ค่ะ
กลับบ้านมาก็ได้กลับบ้านพอกลับบ้านมาประมาณตีสองก็นอนหลับไม่มีอะไร
สี่หนูได้ยินเสียงลูกร้อง ลุกขึ้นมาดูตัวน้องบิดคอขึ้น เงยหน้าแล้วก็บิดขึ้น
หนูก็ไม่รู้ว่านั่นคืออาการเกร็งคือไม่รู้ว่าลูกชัก
ค่ะ ก็นึกว่าน้องหายใจไม่ออกแล้วน้องแบบเงยหน้าขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แล้วก็หายไปแล้วก็น้องก็หลับต่อ ทีนี้เจ็ดโมงร้องอีก
ลุกขึ้นมาอยู่ท่าเดิมเลยค่ะแต่ตารอบนี้ตาปิดข้างขวา ค่ะ
หนูก็รีบไปโรงพยาบาลเนาะคือไปโรงพยาบาลที่น้องเกิดคือโรงพยาบาลจุฬาค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอไปถึงบอกอาการเขาบอกอาการหมอลุมเลยค่ะพอถึ
คือตอนนั้นมือน้องเริ่มตกแล้ว พอรักษาอะไรเสร็จเรียบร้อย
หมอเขาก็มาคุยบอกว่าแม่น้องอาการแย่มากๆเลยนะคะ
ตอนนี้สมองน้องบวมผิดปกติ เหมือนมีน้ำในหัว
ม่านตาน้องผิดปกติ น้องมีอาการชักเกร็ง
รอดูผลเอ็กซเรย์พอผลเอ็กซเรย์ออกมา
เลือดเต็มหัวเลยค่ะไม่เห็นรอยหยักของสมองเลย
แกนสมองเบี้ยวไปข้างหนึ่ง แล้วก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ อืม
นองเลยค่ะ คือไม่รับรู้
ไม่อะไรเลย ห้าสิบห้าสิบโคม่า พอวันที่สี่หมอบอกว่าน้องมีตอบสนองมาก อืม

ติ คือน้องขาดวิตามินเคตัวนี้ไปทำให้เลือดออกช่อง
กะโหลก แล้ววันที่สี่น้องมีอาการตอบสนองคืนมาคืออาการแปดสิบยี่สิบคือรอดแปดสิบค่ะ

น้องก็ใส่ท่อเครื่องช่วยหายใจ

อยู่ตลอดแล้วก็กินทางสาย

ตอนแรกหมอบอกว่าน้องจะกินทางสายไปตลอด

คือ จะต้องเหมือนเด็กที่นอนติดเตียงอะค่ะ
แต่ว่าอยู่ดีๆก็หมอลองถอดออกซิเจน
ก็จะถอดได้สองอาทิตย์นะคะ
พอทีนี้ได้ออกจากโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
คุณหมอก็นัดดูกันแต่ก่อนออกจากโรงพยาบาล
หมอบอกว่าน้องจะพัฒนาการช้านะคะ
แต่ต้องติดตามอาการไปเรื่อยๆ

คุณหมอโรคหูค่ะ ตรวจการได้ยิน

ทีนี้มาเจอคุณหมอเกี่ยวกับ

สอง ก็คือเลือดยุบไปหมดแล้ว

แต่ว่าคือสมองน้องขาด
เลือด คือเรารู้ช้าค่ะ
รู้จนน้องชักคือโคม่าแล้วอะ
หมอบอกว่า สมองน้องไม่คือโดนทำลายมาก

เหลือแค่ส่วนกลางนิดเดียวที่ปกติ

โอกาสที่สมองน้องจะฟื้นขึ้นมามีไหม

พอสักพักมามาเจอคุณหมอใหม่อีกรอบหนึ่ง
คุณหมอบอกว่า น้องจะพิการ
หมอบอกว่าตอนนั้นน้องอายุห้าเดือน
หมอบอกว่าน้องพัฒนาการเท่ากับเด็กหนึ่งเดือนค่ะ

ไขว่คว้ายิ้มเล่นไม่เป็นเลย
ตอนนี้น้องจะหกเดือนแล้วก็ยังเหมือนเดิมเลยค่ะ
พอเรื่องเรื่องตาค่ะพอไปหาหมอตา คุณหมอตาก็บอกว่า น้องมีเลือดในตาลงลงที่จอประสาทตา
พอนัดนัดครั้งที่สองเจออาจารย์ อาจารย์ก็ อาจารย์ก็บอกว่าเลือดก็ลดลงแล้ว
ก็เลยถามว่าแล้วถ้าลดลงแล้วน้องจะมองเห็นไหมคะ
เขาบอกว่าน้องจะเป็นแผลเป็นไปตลอดชีวิตมองไม่เห็นเลยครับ
ก็เลยบอกว่าแค่ข้างเดียวใช่ไหมคะ ก็เลยบอกว่าใช่แต่ว่ามันเป็นจุดๆๆอะค่ะคือเหมือนไม่ได้ไม่ได้เป็นทั่วตาค่ะแต่ว่าจะเป็นจุดๆๆรอบๆตาที่หมอเขาบอกจะเป็น
แผลเป็น แต่สาเหตุนี่หาสาเหตุที่แน่ชัดไม่ได้
ว่าหนึ่งอาจจะเป็นที่ตัวน้อง
อาจจะเป็นที่กรรมพันธุ์
แต่ว่าเช็คดูแล้วกรรมพันธุ์น่าจะไม่มี

แต่ยีนมันอาจจะกลายพันธุ์ได้

หรือว่ากินอะไรที่มันบำรุง
เกี่ยวกับรากไม้ที่มันไม่มีเนี่ย

แล้วมันผ่านน้ำนมเข้าไปสู่น้อง

หาสาเหตุที่แท้จริงไม่ได้ค่ะ

เครียดจริงๆค่ะจนเบลอ
เบลอไม่อยากจะทำอะไรไม่อยากคุยกับใคร

คือหนูรับไม่ได้เดินเข้าไปกี่ทีหนูก็ร้อง

จะทำยังไงให้ลูกดีขึ้นในวันนี้
ทำทำวันนี้ให้ดีค่ะ